ผมยังบอกแล้วว่าการลงมติญัตตินี้ ต่อต้านรัฐประหารเนี่ยมันเป็นญัตติที่ดี
ถ้าสมาชิกคนไหนลงยติคัดค้านเนี่ยก็อย่ามาเป็นผู้แทนดีกว่า
ผมยังพูดไปเลยท่านประธาน เพื่อนสมาชิกด่าผมเยอะไม่เป็นไรครับ
เพราะผมรู้ว่าท่านเองเนี่ยจำใจต้องทำสงสารมาก
คุณหมอครับ ผมว่าเราอยู่ในสภาเนี่ยเราอยู่ด้วยการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ
ไม่ควรจะไปคาดคั้นไม่ควรจะไปบีบคั้น เพื่อนสมาชิกคนอื่น
เพราะทุกคนต่างก็มีความคิดเป็นของตนเองนะครับกรุณาให้เกียรติกันและกันนะครับ

ต้องขอให้ท่านประธานช่วย ควบคุมการประอ่าครับครับพอพอแล้วนะครับ
ไปกันใหญ่แล้วนะครับ คุณหมอ คุณหมอครับ ก็ เข้าเนื้อหา
นะครับท่านอย่าอย่าเอา คือเอาเข้าหลักๆเลยว่ามันท่าน
นายกรัฐมนตรีบริหารงานผิดพลาดบกพร่องตรงไหนอย่างไร ท่าน
ไม่ ไว้วางใจเพราะอย่างนี้เสียหายอย่างนี้ก็
น่าจะพอแล้วครับ ถ้าไปใช้โวหารเสียดสีกันไปมา
คือท่านท่านคุณหมอตอนนี้นี่เข้า เข้าข่ายเสียดสีนะครับ
ท่านนะครับขออนุญาตผมผมก็ไม่อยากจะเตือนท่านหรอกว่าท่าน
ก็เป็นผู้อาวุโสนะครับผมก็ให้ความเคารพคุณหมอ
มาโดยตลอดนะครับเอาเนื้อหาล้วนๆเลยครับเชิญ ครับ
ขอบพระคุณท่านประธานที่เคารพกระผมชลน่านศรีแก้ว
เพื่อไทยจังหวัดน่านในฐานะผู้ไม่ไว้ใจไว้วางใจ
ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้เป็นนายกรัฐมนตรี
จริงผมจะสรุปแล้วท่านประธานสรุปแล้วสรุปไปข้อ
หนึ่งละ ว่าทางที่ดีที่สุดเนี่ยเสียงสภาไม่ได้ คือการลา